เด็ดขาดเลยนะคะสำหรับละครน้ำดีเรื่องไผ่แดงที่กำลังจะออกอากาศ
ทางช่องไทยรัฐทีวีของเรานะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน โอ้โหนี่
แรกของละครน้ำดีไผ่แดงค่ะที่การันตีเนื้อหาโดนใจของคนไทย
โดยบทประพันธ์ชั้นครูของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมทนั่นเองค่ะ
ที่ได้เล่าเรื่องความแตกแยกของสังคมทุนนิยม
แล้วก็กลุ่มคนรากย่าอย่างเรานะคะ
รวมไปถึงความเปลี่ยนแปลงที่เขยิบเข้ามาในชุมชนไผ่แดง
ถ่ายทอดผ่านสองตัวละครเด่นค่ะ
แกว่นแก้วกำจรและสมพันธ์กลางนะฮะ
แต่จะเชื่อดเฉือนบทบาทกันได้ขนาดไหน
ไปชม teaser แรกที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ ทั่วทั้งภายแรงนะเฮียเอาหมดนะ เออผู้ช่วย แล้วเจ้าอาวาสอะอีอยู่หรือเปล่า ได้ครับเสี่ย ครับ ใจเย็นๆครับเสี่ย
ยังไงก็ต้องเป็นของเสีย โอ้น่าดูมากเลยนี่โอ้มันประจวบเหมาะกับเอบ้านการเมืองตอนนี้มาก

ไทยรัฐทีวีของเราไพ่แดง
ตอนแรกนะฮะจะออนแอร์ทุกวันจันทร์วันอังคาร

ละครไผ่แดงละครดีที่สังคมต้องการ

จะได้ไม่ต้องเครียดด้วยนะคุณผู้ชมนะคะ
ก็รอดูกันได้ สี่ มีนาคมนะคะ

ให้เกิดเหตุการณ์แบบในเรื่องไผ่แดงอีก